ผู้หญิงคนนึงเธอเป็นแม่ค้าขายของเนาะ
พอขายของเสร็จปุ๊บตกค่ำก็อะดึกแล้วแหละ

จังหวะขับกลับมาที่บ้านค่ะได้ยินเสียงเหมือนรถเหยียบอะไรสักอย่าง

แล้วก็รู้สึกว่ารถมีสภาพที่ผิดปกติไป
แต่ไม่กล้าลงไปดูเพราะว่ามืดค่ำแล้ว

นี่คือสิ่งที่เจอตะปูเรือใบอะค่ะ

เจาะเข้าไปสามอันด้วยกัน
ให้น้องชายพากลับมาตรงจุดเกิดเหตุไปดูซิมันเกิดอะไร
โอ้โหแผงตะปูเรือใบเพียบเลยค่ะ
และที่สำคัญมีคนถือปืนยาวออกมาข่มขู่ด้วย
อืม นี่คือ วางเป็น ทางยาวเลยเห็นไหมเนี่ย บอกรำคาญรถวิ่ง ตอนกลาง คืน
ถูกต้อง สาเหตุคือรำคาญรถวิ่งตอนกลางคืนนอนไม่หลับ
อ้าวแล้วกัน โอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่นะอันนี้ต้องดูเลยนะว่าเราจะแก้ไขกันยังไง
ตำรวจสพวารินชำราบค่ะ
พอได้รับแจ้งเหตุการณ์นี้แล้วก็เข้าไปควบคุมตัวคนก่อเหตุนะคะ
เป็นผู้ชายอายุสี่สิบแปดปี
เขาไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านร้างหลังหนึ่งในซอยร่วมใจที่ตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี

คนนี้แหละผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนก่อเหตุเป็นคนวางตะปูเรือใบ
แล้วก็เอาปืนมาข่มขู่ด้วย
ให้คุณผู้ชมดูสภาพเนี่ยเขาก็นั่งซ่อนตัวอยู่ในนี้
แล้วก็ดูจากเสื้อผ้าที่ใส่เนาะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจค้นร่างกายค่ะแล้วก็ตรวจสอบอุปกรณ์อะไรไว้หมดเลย
ทีนี้ลองไปถามผู้เสียหาย
เล่าบอกว่ากลางดึกเธอปิดร้านขายของก็ขับรถกลับบ้าน
บ้านเธออยู่ใกล้กับโรงเรียนวิจิตราเป็นบ้านพักทหารค่ะ
ขับมาตามถนนข้างโรงเรียนถึงจุดเกิดเหตุ
รู้สึกได้เลยว่าล้อมันต้องเหยียบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เหยียบอะไรไม่รู้อะแต่ไม่กล้าลงไปดูเพราะมันดึกแล้วแล้วเป็นผู้หญิงคนเดียว
ก็ฝืนขับกลับไปถึงบ้านแล้วก็ค่อยให้น้องเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์
พากลับมาดูก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพเมื่อสักครู่นะคะ
แผงตะปูเรือใบวางเรียงกันเป็นตับเลย
แล้วผู้ก่อเหตุผู้ชายวัยสี่สิบแปดปีคนนั้นเนี่ยเดินถือปืนยาวออกจากบ้าน
แล้วบอกเนี่ยคนในซอยชอบขับรถเร็วเลยต้องเอาตะปูมาวางเอาไว้
แต่ในมือถือปืนนะแล้วค่อยเดินกลับเข้าไปในบ้าน
เธอก็เลยอยากจะเอามาโพสต์เพื่อเตือนคนที่ต้องใช้เส้นทางตรงนี้
ถ้าถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริงอย่างนี้ค่ะก็ไม่รู้จะว่าไงนะพี่
แต่ว่าที่จริงแล้วอยากให้ดูแลควบคุมดีหน่อยคือเมื่อเช้านี้ตอนที่หนูไปเจอร้านขายของที่อยู่หน้าโรงเรียนจิตตาเนอะ
เขาบอกว่าโอ๊ยหนูก็เลยเล่าเหตุการณ์เขาฟังเขาเลยว่าปืนปืนตัวนั้นนะแต่เป็นปืนอัดลม
ใช่ค่ะแสดงว่าที่หนูเจอเมื่อคืนคือปืนจริงนะคะแต่เป็นปืนอารมณ์ดีแล้วที่ไม่เถียงไม่อะไรเขา
ไม่ไปพูดอะไรกับเขาเยอะค่ะแล้วนี่คนแถวนั้นเขาก็บอกคนที่ขายของอยู่หน้าโรงเรียนจิตา
เขาบอกว่าว่างก็เอามายิงเล่นใช่เมื่อเช้าก็มายิงรอบหนึ่งค่ะเอามายิงเล่น
ว่าถ้าเป็นคนป่วยจริงก็ไม่น่าจะปล่อยให้มายิงอะไรแบบนี้ถึงปืนอารมณ์ก็มีอันตรายได้ค่ะพี่
แล้วไม่รู้จะไปยิงใครบ้างไม่รู้ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีเจ้าทุกข์อยู่สองสามคนหนู
ทีนี้ก็ได้ไปคุยกับพี่สาวของคนเกาะเหตุนะคะเธอก็บอกว่าน้องชายเธอป่วย
มีอาการทางจิตประสาทมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ช่วงหลังๆไม่ยอมกินยา
แล้วก่อนเกิดเหตุไม่ยอมนอนสองคืนติดต่อกันเขาบอกว่าที่ไม่นอนเนี่ยเป็นเพราะว่า
ได้ยินเสียงคนขับรถผ่านหน้าบ้านเสียงดังเลยนอนไม่หลับเลย หงุดหงิดครับ
เลยต้องเอาตะปูเรือใบไปวางดักเอาไว้จะได้ไม่ต้องขับกันอีก อืม
มีอาการบ่ครับ มีอาการมานี่หลายมือเราก็บอกพ้องมาเอาไปหาหมอก็บอก
ไปให้นะนะ เฮาสิให้ไปรถแท็กซี่มันก็ฟืดออก บ่ยอมเฮาเลยเด้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวผู้ก่อเหตุไปโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เพื่อรักษาตัวก่อนนะคะ
ก็ต้องฝากดูแลกันด้วยคนในครอบครัวนะ

น่ากลัวมากเลย ถึงจะปืนอัดลมหรืออะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์อะไรที่มันที่มันทำร้ายคนได้นะคะ